คุณผู้ชมคะมาดูการปฏิบัติภารกิจของตำรวจหน่อยค่ะ
ไม่ใช่จับผู้ร้ายนะรอบนี้ไปจับงู
แต่ช่วงนี้ต้องเตือนนะเพราะว่าฝนมา

คราวนี้ตำรวจโชว์สกิลใช้สองมือค่ะ

ที่เอาไม้จับงูมามาคล้องบ่วงที่หัวงู
โอ้โหเดี๋ยวก็โดนงูฉกเข้าที่ขากางเกงเหมือนกันนะ เห็นไหม

แต่ตำรวจบอกปืนไม่ต้องผมมีไม้คล้อง
นี่ดูสิแล้วงูมันฉกมันงับแบบจน
ใช่จนเขาต้องค่อยดึงอะค่ะ
วิธีการคือเขาจับหางก่อนแล้วก็เหยียบที่กลางลำตัว

แล้วพอจับเข้าที่หัวงูแล้วเห็นไหมคะคุณผู้ชม
เมื่อกี้ที่ตำรวจเขาดึงเนี่ยงูมันงับบ่วงนะ
มันไม่เข้าบ่วงไงมันก็งับเชือก
แต่ตำรวจทำไมดูชิวจังตั้งแต่ตอนงูมันงับกางเกงแล้ว
น่าจะมีสกิลในการจับงูอยู่แล้วไหม

พอเห็นแล้วก็เราเองเราก็กลัวเห็นไหมจังหวะนี้
ถ้าไม่ใส่กางเกงขายาวใส่ขาสั้นนี่ก็เสร็จเลยนะ
ใช่แต่ว่าแหมชุดตำรวจเครื่องแบบตำรวจเขาต้องเป็นขายาวเนี่ยนะคะ

ซึ่งไปตรวจสอบดูงูตัวนี้มันคืองูสิง

แต่ มันก็อันตรายเหมือนกันเวลาที่มันแบบกัดมาแบบนี้เนี่ยนะคะ
นะครับหลายคนก็ดูคลิปนี้แล้วบอกโอ้ชิลจังเลยนะพี่นะนะครับ